ช่วงนี้มาดูความสดใสกับผลงานนักเรียนคนเก่ง

เป็นนักเรียนป หก เท่านั้นที่จังหวัดอ่างทอง

การคว้าแชมป์ไหว้ครูมวยไทยระดับนานาชาติ
แออีแอแอไปดูลวดลายเขากัน
คุณอย่าไหว้เองเลยให้น้องเขาไหว้นะ

โอ้
ลีลาแม่ไม้มวยไทยและการไหว้ครูนะ

ลีลาการไหว้ครูมวยไทยแบบนี้แล้ว
ไม่แปลกใจเลยนะที่คว้าแชมป์มาได้นะคะ

เด็กชายกฤษณสุธนหรือว่าน้องเล

จากโรงเรียนบ้านหนองเสือตำบล
ศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เป็นแชมป์ไหว้ครูมวยไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
ระดับนานาชาติจัดขึ้นที่นิมิบุตร
เขตปฐุมวัน สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อกจากนี้น้องเลยังเป็นแชมป์มหากรรม
การประกวดศิลปะมวยไทยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเภทไหว้ครูมวยไทยและทักษะมวยไทย

ส่วนวิชาไหว้ครูมวยไทยร่ำเรียนมาจากไหน
มาจากคุณ ลุงสุรัตน์มีมั่นอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เป็นนักการผ่านโรงที่มีวิชาศิลปะมวยไทย
และถ่ายทอดให้กับนักเรียนมาแล้วรุ่นต่อรุ่นนะคะ
น้องเลบอกว่าเรียนแล้วสนุกดี
เพราะว่าได้เรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัว

ตั้งใจฝึกฝนจนสามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศมาได้
แล้วก็ระดับนานาชาติมาได้แล้วด้วย

แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วย

ท่าทางเขาแข่งขันดีนะคล่องแคล่วดีนะ
นะครับลีลาสุดยอด

แล้วก็ถือว่าเป็นเด็กเก่งที่น่ายกย่องด้วยนะฮะ
ทำให้เป็นอีกหนึ่งเวทีในการกล้าแสดงออกด้วย